คุณผู้ชมครับชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่
จับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติรวม ห้า คนนะครับ
ในฐานร่วมกันปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม
หลอกซื้อโรงแรมในจังหวัดกระบี่วงเงินกว่า ห้าพัน ล้านบาท
นายธนกรชีวิตรุ่งเรืองนายจรอิลลี่สัญชาติเกาหลีใต้นะครับ
นายเคียวชักโช สัญชาติเกาหลีใต้ นายอังสกันอมันไต สัญชาติมองโกเลีย
และนางจากานิมิช เทศดานดามาสัญชาติมองโกเลียครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดกระบี่
ถูกชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่จับกลุ่ม
หลังร่วมกันปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม
หลอกซื้อโรงแรมในกระบี่วงเงินกว่า ห้าพัน ล้านบาท
วันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากธนาคารกรุงเทพสาขากระบี่
ว่ามีกลุ่มคนไทยและต่างชาติติดต่อขอซื้อโรงแรมกระบี่เฮอริเทจ
ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่

ก็ตกลงทำสัญญาจะซื้อขายที่ สามร้อย ล้านบาท
นัดทำรายการที่ธนาคารกรุงเทพสาขากระบี่นะครับ
โดยใช้เครื่องรูดบัตรเครดิตในระบบออฟไลน์

ก็พบว่าวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด เมษายน
ช่วงประมาณสี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง
กลุ่มผู้ต้องหารูดบัตรเครดิตด้วยตัวเอง หกสิบห้า ครั้ง

แล้วนำสลิปมาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ของโรงแรมที่จะซื้อดู
แต่ธนาคารพบว่าสลิปแต่ละใบมีรหัสไม่ถูกต้อง

การทำรายการแต่ละครั้งเนี่ยต้องมีรหัสที่ไม่เหมือนกัน
และในการรูดจะเป็นเจ้าหน้าที่ของสถานที่ติดตั้งเครื่องรูดบัตรเท่านั้น
ทางธนาคารก็เลยปฏิเสธการทำรายการเนื่องจากเงินในบัญชีไม่เพียงพอครับ
นอกจากนี้กลุ่มผู้ต้องหายังได้รับการติดต่อ

จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท เพื่อจะชำระค่ามัดจำ

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลต่างแล้วพบว่ากลุ่มคนร้ายวางแผน

ก็คือตกลงที่จะซื้อในช่วงสงกรานต์ซึ่งมีวันหยุดยาว
ป้องกันเจ้าหน้าที่ที่จะตรวจสอบและติดต่อประสานงานกันได้ทัน
โดยจะรูดบัตรในช่วงดึกนะครับประมาณสี่ทุ่มเป็นต้นไป
เพราะระบบธนาคารปิดแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเสนอต่อศาล
ขออนุมัติหมายจับต่อไปครับ
นางธนกรแล้วก็นางจากานั้นยังคงปฏิเสธนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือรับสารภาพเจ้าหน้าที่ก็คุมตัว
ส่งตำรวจภูทรอ่าวนางดำเนินคดีตามกฎหมาย
สำหรับประวัตินางธนกรนั้นพบว่ามีคดีฉ้อโกงและคดีลักษณะแบบนี้มาแล้วถึง เก้า คดี
และผู้ต้องหากลุ่มนี้ก็เคยติดต่อขอซื้อโรงแรมในจังหวัดกระบี่และก็จังหวัดอื่นๆอีกหลายแห่ง

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับ